ส่วนช่วงนี้นะครับมาติดตามข่าวสารเรื่องของแบตมินตันที่จัดการแข่งขันในบ้านเรากันดีกว่าครับ
เป็นรายการนานาชาตินะครับซึ่งคุณหญิงปัธมาลีสวัสตระกูลครับ
นายกสมาคมกีฬาแบตมินตันก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐนะครับว่า
ปัจจุบันสถานการณ์โควิดทำให้การแข่งขันกีฬาต้องหยุดชะงั
จึงใช้เวลากว่าห้าเดือนในการวางแผน
จากผลการตรวจนักกีฬาแล้วก็สตาฟรอบสองจำนวนกว่าเจ็ดร้อยคนพบว่า
จากนี้ยังเชื่อมั่นด้วยนะครับว่าการจัดการแข่งขันแบตมินตันทั้งสามรายการ
จะเป็นต้นแบบของการจัดกีฬาทุกประเภท
ที่จะเกิดขึ้นภายในประเทศไทยหลังจากนี้
แล้วก็ยังการันตีว่าประเทศไทยสามารถเป็นศูนย์กลาง
มกราคมแล้วก็ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ มกราคม
นี่คือรายการใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมครับ
รายการนี้เป็นต้นแบบการบริหารจัดการกีฬา
เราถูกโรคระบาด รุมแต่เราก็ไม่ได้ถอยค่ะ
รัฐบาลไทยสามารถทำได้ท่ามกลาง ภาวะวิกฤตค่ะ
การนี้เนี่ยทั้งบุคลากรจัดการแข่งขันไทย
ทั้งนักกีฬาไทย ถูกต่างชาติมอง
ว่ามีมาตรฐานในระดับสากลในระดับโลกค่ะ
หลายคนบอกว่า นี่คือก้าวสำคัญ นี่คือเส้นทางจริงๆเลย
ที่จะบ่งบอกว่าประเทศไทยสามารถ เป็นศูนย์การจัดการแข่งขัน